วันนี้จะแข่งขันนะครับเจอกับทางทีมชาติญี่ปุ่น
ถูกต้องครับ ติดตามความเคลื่อนไหวได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อจากไต้หวันครับ
เพื่อหวังที่จะพระเด็จศึกทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้ครับ
ในการแข่งขันรอบที่สองเพื่อปูทางสู่การแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายครับ
ทีมวอลเลย์บอลชายชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
เตรียมลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบที่สอง
โดยจะพบกับคู่แข่งสำคัญคือทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติจีน
หลังจากที่พักการแข่งขันหนึ่งวันทำให้โค้ชยุ่นมนชัยสุภจิรกุล
ได้นำนักกีฬาไปศึกษาฟอร์มของทีมชาติญี่ปุ่น
ที่มีโปรแกรมตกค้างกับทีมชาติปากีสถาน
ก่อนจะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นตามเวลาประเทศไทย
ก็คือทีมญี่ปุ่นจากที่ดูเกมวันนี้ที่เขาเล่นนะฮะ
เขาเล่นละเอียด ทีมเวิร์คค่อนข้างดีนะฮะ
แล้วก็เราจะเล่นกับเขาได้หนึ่ง
เราต้องเสิร์ฟวางจุดและทำลายเกมลุกของเขา
ขณะเดียวกันบอลรับเราก็ต้องเหนียว นะฮะ

คือวันนี้เราซ้อมก็คือเน้นในเรื่องสมรรถภาพเล็กน้อย
แล้วก็เน้นในเรื่องของเสิร์ฟเยอะ
วันนี้แล้วก็รับเสิร์ฟตรงนั้นเป็นหลักฮะ
ส่วนนักวอเล็กบอลทีมไทยอย่างภูสิตโพนริน
เปิดเผยว่าทีมชาติไทยจะต้องเพิ่มความแม่นยำ

และจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยเก็บชัยชนะได้
ทักษะอื่นๆเขาก็แน่นกันหมดครับ กะจะเน้นบอลเสิร์ฟแล้วก็บอลลุกที่ดีแล้วก็การช่วยลองลองบอลนะครับบอลเก็บของเรานะครับ ทีมไทยจะลงสนามพบกับญี่ปุ่นในเวลา สิบหกนาฬิกา

ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมรับชม
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทัพนักตบหนุ่มไทย
สร้างประวัติศาสตร์สู่รอบรองชนะเลิศ

ให้ได้ วีรวิทย์เจริญเชื้อ